วันนี้เรามีข่าวฮอตล่ามาแรงเลยค่ะ
เป็นข่าวของคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะคะ
อย่างคุณกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์แล้วก็คุณบี้ทัศภาค่ะ
ที่เขาได้จูงมือกันออกมาแถลงข่าวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะคะ
บรรยากาศจะน่ารักขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
หลังจากนางร้ายร่างเล็กอย่างกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ค่ะ
ออกมาเผยข่าวดีว่ากำลังเตรียมตัวเป็นคุณแม่ป้ายแดง

หลังคบหาดูใจกับนักร้องนักแสดงหน้าตีบี้ทัศภาคได้ สิบสอง สัปดาห์
ล่าสุดนะคะเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกาที่ผ่านมา
ว่าที่คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ก็จูงมือกันมาแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้ง
โดยทั้งคู่ค่ะออกมาขอโทษแฟนคลับหากทำให้ผิดหวัง
และทุกอย่างไม่เป็นไปตามประเพณี
แต่ทั้งนี้นะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากความผิดพลาด
เพราะทั้งคู่นั้นตั้งใจสร้างครอบครัวด้วยกันอยู่แล้ว
ส่วนเลิกดีวันวิวานั้นจะจัดขึ้นตามหลักศาสนาคริสต์

และมีพิธีแบบไทยในวันที่ หก มีนาคมปีหน้าค่ะ
ที่กิ๊บกับบี้เนี่ยอยากจะแถลงข่าว
เพราะว่าเราต้องการที่จะชี้แจงบางอย่างนะคะ
คือเราไม่ได้บอกว่า
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่ายกย่อง
ทั้งหมดที่เราทำเนี่ยเรารู้ว่า
ว่าเราทำผิดประเพณีไทยที่ดีงามบางประการ
เราไม่ได้ทำครบถูกต้องทั้งหมดนะคะ
ก็เราก็คงจะต้องขอโทษเนาะ

ที่อาจจะทำให้ใครหรือหลายคนรู้สึกว่า
ติดใจบางอย่าง
ไม่อยากจะให้ทุกคนใช้คำว่าพลาด
ที่ผมได้เห็นจาก

แต่เราไม่ได้เราไม่อยากให้คนโฟกัสเรื่องนั้นเนาะ
หนูแพ้ความดีของเขา

ไม่เคยยอมแพ้อะไรเลย
ไม่ว่าเราจะเรียกร้องอะไร
เราจะเข้าใจยากขนาดไหน

ที่มันไม่ได้วางความพร้อม

ผมจะดูแลกิฟต์ให้ดีที่สุด